เกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดตรังค่ะมีคนร้ายถึงขั้นใช้ปืนอาก้าเลยนะคะกราดยิงเจ้าของอู่ซ่อมรถแล้วก็มีภรรยาแล้วก็มีลูกน้องเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยเสียชีวิตภรรยากับลูกน้องบาดเจ็บสาหัสนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าอู่ซ่อมรถเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าอู่ธวัชชัยกันช่างอำเภอรัศดาจังหวัดตรังเนี่ยค่ะ นายธวัชชัย

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าบ้านเลขที่หนึ่งห้าสองหมู่หนึ่งตำบลคลองปางเขาทำเป็นอู่ซ่อมรถอะนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับร้านหมูกระทะเขตเทศบาลตำบลคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
รถกระบะมิตซูบิชิสี่ประตูสีขาวทะเบียนกไก่จอจานหกสี่ศูนย์เก้าตรังสภาพรถเนี่ยค่ะกระจกหน้ากระจกข้างเป็นรูพรุนเต็มไปหมด ที่พื้นมีปลอกกระสุนยี่สิบสามปลอกอะค่ะคุณผู้ชม มีรองเท้าแตะอยู่คู่หนึ่ง ในรถพบร่างของนายธวัชชัยหรือช่างวัดอายุห้าสิบสามเป็นเจ้าของอู่นะคะ สภาพศพคือใส่กางเกง กับเสื้อเป็นชุดสีดำ
อยู่กับกระปุกเกียร์เอนตัวไปทางซ้ายนอนจมกองเลือดอยู่ในรถอะค่ะ เลือดเนี่ยเต็มรถเลยนะ สภาพศพของนายธวัชชัยถูกยิงด้วยอาวุธปืนสงคราม กระสุนเนี่ยเข้าขมับขวาจนกะโหลกฉีกขาดเป็นแผลเวอะหวะเลยนะคะ กระสุนเข้าชายโครงขวาเข้าเอวเข้าหลังทะลุหน้าท้องสิบกว่านัดเสียชีวิตคาที่ส่วนคนเจ็บอีกสองรายค่ะคือภรรยาของนายธวัชชัยนะคะนางอัมพากลับขันอายุ
อีกคนนึงเป็นลูกจ้างที่นั่งรถมาด้วยกันเป็นลูกจ้างในอู่เนี่ยค่ะชื่อว่านายสมชายสนมน้อยคนเจ็บทั้งสองคนถูกนำส่งโรงพยาบาลรัศดาล่าสุดส่งต่อไปโรงพยาบาลตรังอาการพ้นขีดอันตรายแล้วในส่วนของภรรยาผู้ตายนะคะแต่นายสมชายลูกน้องในอู่ที่นั่งรถมาด้วยเนี่ยยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ เดี๋ยวเรา
เป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้ค่ะ ก่อนเกิดเหตุค่ะ ผู้ตายอะขับรถไปทำธุระ แล้วก็ไปงานศพ ไปกับภรรยาแล้วก็ลูกน้องด้วยไปกันสามคนนะคะนายธวัชชัยผู้ตายเป็นคนขับภรรยานั่งมาด้านข้าง
นายสมชายลูกน้องเนี่ยนั่งอยู่เบาะหลังกำลังจะเอารถเข้าไปจอดในบ้าน
เปิดเป็นอู่ซ่อมรถอยู่นะคะบ้านหลังนี้นายสมชายเดินลงมาจากรถ
ไปเปิดประตูบ้านจังหวะนั้นแหละคุณผู้ชมตามภาพจากกล้องวงจรปิดอะที่คนร้ายมากันสองคนซุ่มอยู่ในมุมมืดเป็นคูน้ำอะนะคะตรงนั้นไม่มีแสงไฟด้านหลังเป็นป่าสวนยางพาราแล้วเอาอาวุธปืนสงครามกราดยิงแบบยิงถล่มเลยอะคนแรกใช้ปืนอาก้าคนที่สองปืนพกสั้นหลังก่อเหตุคนร้ายวิ่งไปขึ้นรถกระบะ
ขาวไม่เห็นป้ายทะเบียนนะคะแล้วก็หลบหนีไป นี่คือพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมของคนร้าย ล่าสุดบ่ายวันนี้ค่ะพลตำรวจตรีโชติชัยชมพูรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าไปประชุมติดตามความคืบหน้าคดีประชุมเครียดเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งก็บอกมาว่าชุดสืบสวนรู้เบาะแสแล้วรู้ประเด็นเชื่อมโยงไปสู่การก่อเหตุแล้วแต่ยังไม่ฟันธงว่าสาเหตุคืออะไรตอนนี้มีชุดเฉพาะกิจทั้งฝ่ายสืบสวนฝ่ายสอบสวนทั้งในทั้ง
เสียงประทัดแฟนวิ่งมาบอกว่าเข้าบ้านปิดประตู
สักพักวิ่งออกไปดู ส่วนลูกสาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาขึ้นไปชั้นสอง
เห็นรถจอดอยู่เห็นรอยกระสุนเต็มเลยเนี่ยค่ะ
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าพ่อถูกยิง เข้าไปช่วยโทรแจ้งตำรวจ
เนี่ยค่ะเห็นภาพเลยเขาอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น
นายสัมพันธนาวุฒิอายุห้าสิบหกปีคนนี้เป็นเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าเสียใจมากนะคะเพราะว่าผู้ตายเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคม
จิตใจดีช่วยเหลือลูกน้องอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ